ข่าวของดิฉันก็ยังไม่ได้หนีไปไกลจากเรื่องน้ำมันเรื่องไฟสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม
คราวนี้นึกภาพตามในกระทะมีน้ำมันร้อนเดือดปุด
ชาวบ้านเอามือไปจุ่มเอามาเอามาแบบมาถูตัว
เอาใบสะเดากำสะเดาเอาไปจุ่มแล้วก็มาปะพรมตัว ไม่ร้อน
แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พิธีกรรมนี้อย่างเดียวนะเดี๋ยวยังมีเดินลุยไฟให้คุณผู้ชมได้ดู อีกค่ะเกิดขึ้นที่กำแพงเพชรจริงๆเขาก็จัดแบบนี้เป็นประจำแต่ว่าปีนี้คือเขาเชื่อว่าการกระทำแบบนี้ครับ
จากเป็นการตัดกรรมแล้วคุณผู้ชมยังช่วยไล่โควิดสิบเก้านี่
น้ำมันร้อนมากเห็นไหมโอ้โหคือเดือดเดือดเดือดแล้วก็เอากำสะเดาอะ
ไปจุ่มแล้วก็มาประพรมทั่วตัวแบบนี้
เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่หนาอะไรเลยเนี่ยนะคะโอ้โหเห็นแล้วก็ร้อนแทน
อันนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อจัดขึ้นที่สารเจ้าพ่อพระวอที่บ้านโคนใต้
อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่าสองพิธี
คืออาบน้ำมันเดือดกับลุยไฟไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาร่วมพิธีแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะ
คนที่ไปร่วมพิธีเนี่ยจะต้องผ่านการถือศิลป์กินเจมาก่อนเก้าวันเนี่ย
นุ่งขาวห่มขาวแบบนี้ค่ะแล้วก็ก่อนจะเริ่มพิธีร่างทรงเทพเจ้าเฮ่งเจียเนี่ย
ก็อาบน้ำมันเดือดให้ตัวเองก่อนเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้ว ใช้ใบสะเดาที่มัดเป็นกำเนี่ยจุ่มลงไป
แล้วก็เอามาสะบัด พรมทั่วตัวหลังจากนั้นก็ไปอาบให้กับผู้ศรัทธา
น้ำมันเดือดเนี่ยนะคะ ได้มาจากพวกว่านสมุนไพร ร้อยแปดชนิดเยอะมากเลยนะ ครับ
แล้วมาผสมกับน้ำมันยาเคี่ยวให้มันเข้ากันจนมันเดือดเป็นฟองแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
จากการสอบถามคนที่เข้าร่วมพิธีนะเชื่อไหมทุกคนบอกว่าไม่รู้สึกร้อนเลย
น้ำมันเดือด ขนาดนี้ นี่ไงคุณชิสาคือเขาบอกว่าทุกคนเชื่อว่าการทำแบบนี้ นี่เด็กๆก็มีนะคุณนะ
จะชำระล้างโรคภัยไข้เจ็บได้ แล้วปีนี้เนี่ยคนที่ร่วมพิธีเนี่ยจะต้องอาบน้ำมันเดือดในสองรอบ
เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ย้ำนะคุณผู้ชมค่ะว่านี่คือความเชื่อ
แล้วนอกจากการประพรมน้ำมันเดือดแล้วเนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งพิธีกรรมก็คือลุยไฟ
เดี๋ยวดูลุยไฟหน่อยว่าลุยไฟเป็นยังไงนี่นี่ถ่านคุแดงไฟเนี่ยโอ้โห
ลุกโชนแบบนี้เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าก่อเป็นกองไฟเนี่ยยาวประมาณสามเมตร
กว้างประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็เอาน้ำมันราดเมื่อกี้
ที่เห็นเป็นเหมือนฝักบัวรดน้ำเนี่ยจริงเป็นน้ำมันนะราดให้เปลวไฟเนี่ย
ลุกอยู่ตลอดเวลาเลยและพิธีนี้ร่างทรงเฮ่งเจียเนี่ย
ก็จะเป็นคนเดินลุยไฟเป็นคนแรกหลังจากนั้นคนอื่นก็จะตามมาเดินลุยไฟ
อันนี้ร่างทรงเดินนำก่อนคุณผู้ชมเชื่อไหม
ตอนที่นักข่าวของเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะทีแรกจะไปถ่ายใกล้
สักพักหนึ่งนักข่าวบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องถอยออกมาร้อนค่ะ
ถอยมาเป็นเกือบสิบเมตรแล้วที่คุณผู้ชมเห็นว่าอยู่ใกล้เนี่ย
นักข่าวเรากดซูมเอาเพราะว่ามันร้อนระอุมาก
แต่แปลกอะคนที่ลุยไฟเห็นไหมคะทุกคนบอกว่าไม่ได้รู้สึกร้อนเลยนี่
ซึ่งทางตัวแทนคณะสิทธิ์นะคะอย่างคุณพีรศักดิ์กุไทยสงฆ์ก็บอกบอกว่า
พิธีกรรมสองอย่างนี้จัดขึ้นมามากกว่าสามสิบปีแล้ว
แล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศที่เลื่อมใสในศาลเจ้าพ่อพระวอ
แล้วก็เทพเจ้าเฮ่งเจียมาร่วมถือศีลกินเจเก้าวัน
แล้วก็จะทำพิธีนี้ตามความเชื่อเป็นการตัดกรรม
ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บส่วนปีนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรง
ก็เลยไม่ได้ให้ลูกศิษย์จากต่างจังหวัดเดินทางมาร่วมพิธี
ที่อยู่ในงานจะเป็นคนในพื้นที่กำแพงเพชรนะคะ
แล้วเขาก็มีมาตรการต่างในการป้องกันโค วิดอย่างเข้มงวดขณะ นี้

อันนี้เป็นพิธีตามความเชื่อที่เกิดขึ้นนะคะ